ข่าวใส่ไข่สดใหม่

กำลังฟังคุณพูดถึงเพลิงบุญกันอยู่ สนุกสนุกเธอ
ดีไหมชอบไหม

ใจเริงไง ใจเริง มาก
คุณตอนที่ภาคแรกคุณได้เกี่ยวข้องไหม

ผมเล่นเป็นตัวคุณชายชิตโยดม
จริงพวกผมชื่อสุรทินหรือไง

มันเป็นละครที่เป็นอาถรรพ์ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ไม่ตอนนั้นเก๋บุญพิทักษ์เสียชีวิตก่อนจะก่อนจะก่อนจะจบ คือ แล้วก็หน่อยมาแทน คือเก๋เนี่ยไป
เล่นได้ประมาณไปถ่ายได้สองคิวแล้วก็เสียชีวิต

สมมุติวันนี้ผมถ่ายกับทางคุณเก๋อยู่วันนี้

วันรุ่งขึ้นไปชนบุรี

ผมก็ไปนอนอยู่ที่บ้าน

คุณเก๋วิทักษ์จากเรื่องเพลิงบุญนี่แหละ

หลังพอไปทำรายการผีกับไอ้ป๋องกระพลก็เลยไม่กลัว
ทรัพย์หรือกรมน้ำกรมน้ำ ใช่เขาบอกว่านี่คือย้ายกรมน้ำหรือว่ากรมทรัพยากรน้ำเนี่ยนะฮะให้ ฮะต่อไปนี้เห็นนายกออกมาพูดแล้วนี่ว่าต่อไป
บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
หรือว่ากรณชเนี่ยบอกว่านายกรัฐมนตรี
สั่งการให้ย้ายกรมทรัพยากรน้ำ
ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมมาตั้งสำนักงาน

เพื่อแก้ปัญหาให้การทำงานนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น

และหากหน่วยงานใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งการของนายกรัฐมนตรีนั้น
นายกสามารถจะให้จะใช้อำนาจในการบริหารมาดำเนินการได้
ก็มีหลายหลายหน่วยงานแล้วนะ พอมาขึ้นตรงแล้วคงใกล้หูใกล้ตาเนาะเอามาดูสถานการณ์น้ำที่สกลนะเมื่อวานเรา
บอกว่ามีกลิ่นเหม็นนะฮะปรากฏว่าวันนี้เนี่ยดีขึ้นแล้ว
แล้วก็คาดว่าอีกสามวันถ้าหากว่าฝนหยุดตกไปแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
สำนักนายเอ้ยไม่ใช่สำนักงานเอ้ยอะไรวะ

แล้วทางสถานการณ์น้ำระหว่างหนองหานผ่านน้ำก่ำก่อนสู่แม่น้ำโขง

และจะกลับสู่ภาวะปกติในไม่ช้า
เขื่อนน้ำอูนที่ว่าเป็นต้นน้ำของเขาเนี่ยนะก็ดีขึ้น

ปรากฏว่ามีหนังสือแจ้งด่วนที่สุดมาที่ แปด อำเภอคือ
จังหารโพชัยเชียงขวัญทุ่งเขาหลวงธวัฒน์บุรี

เขื่อนน้ำลำเปล่าเพราะตอนนี้น้ำเขื่อนลำเปล่านั้น
ระบายน้ำมากขึ้นและก็ทำให้น้ำนั้นสูงขึ้นที่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะ
แล้วก็มันจะต้องแบบประชาชนนั้นจะต้องเตรียมพร้อมที่จะอบพยพ

ส่วนที่กาลสินที่แห้งลงปรากฏว่าตอนนี้สูงขึ้น
มาอีกแล้วนะ มาแล้วเพราะในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ

แล้วเขื่อนลำเปล่านั้นที่ระบายน้ำออกมา
วันละสามสิบลูกบาท สามสิบล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ก็ทำให้เพิ่มขึ้นคือเขื่อนลำเปล่านี่

ส่งผลให้น้ำขึ้นสูงจากจุดที่เคยท่วมขัง
ที่ว่ากำลังจะลดลงนะฮะกลับท่วมสูงขึ้น
แล้วสุดท้ายที่อ่างทองใกล้กรุงเทพนะคะท่านผู้ชมค่ะ
บริเวณพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพญาที่ตำบลลาดหลวง

ตะเข็บ นี่แหละไม่ตะเข็บตะเข็บตัวใหญ่
ตะเข็บนี่เล็กหรือใหญ่กว่าตะขาบแอนจี้

นี่แหละขึ้นมาแบบร้อยเมตรอะ
มันหนีน้ำขึ้นมา มันหนีน้ำขึ้นมาเธอตายแล้ว
แสดงว่าฝนจะตกแล้วก็จะต้องมีน้ำท่วม
เพราะไม่งั้นมันไม่หนีมันอยู่ในที่แบบแฉะ

ตอนนี้ก็ขึ้นสูงขึ้นเลยดูความแรงของน้ำสิ
เห็นไหม พี่มดดำไปจับงู

คือเมื่อวานนี้ก็พูดถึงนี่ไงว่าช้างกินไก่
แล้วคนก็ส่งมาบอกว่าช้างกินไก่แต่มดดำมากินงู
หนุ่มแจกเสื้อเลย ผมแจกเสื้อคนนั้นเลย ถูกใจผมมาก
วันนี้นายกเขาก็ให้กำลังใจ แต่งกรอนแต่งกรอนแต่งกรอนให้กำลังใจคนนะ กับใคร
ท่วมนี่ไงวันนี้เกี่ยวกับน้ำเพราะว่า ชื่นชมที่เลยพ่อลูกอะ
พ่อไปโบกรถแล้วลูกไปกระชากขยะออกจากรูระบายน้ำทำเองไม่ได้มีใครสั่ง
ที่เป็นรูปแบบมือเล็กล้วงขึ้นมาทั้งเศษย่าเศษอะไร
คือเมืองเราเนี่ยฝุ่นมันเยอะเวลาน้ำไม่ท่วมไม่รู้หรอก

เพราะฉะนั้นวันนี้น้ำท่วมวันนี้นายกเขาก็ออกมาให้กำลังใจ
เขาบอกว่านั่นแหละทั้งหมดต่อไปนี้อาจจะต้องมีการบริหารจัดการให้มันดีขึ้น

สองข้างถนนเราอาจจะต้องยอมเสียสละที่ดินของเราบ้าง
เพื่อให้การบริหารจัดการระบบน้ำอย่างเต็มระบบ
นายกก็พูดมาแล้วแล้วก็แต่งกรอนให้มานิดหน่อย
เดี๋ยวให้ไปติดตามในช่วงของคุณจอมขวัญนะฮะอาจจะมีกรอน

เรียกกิ้งกือเหล็กกว่าตะเข็บอะไร น่ากลัวมากเลยนะครับ
ปาดคอมหนึ่งชิงมือถือมีดจี้บอกกูขอนะ
อันนี้ข่าวเก่าใช่ไหมแต่ว่าเพิ่งตัดสินอะไรป่ะ
ไม่ฮะเนี่ยเขาเพิ่งจะจับได้เลยอันนี้เลยนะฮะ

รวบแก๊งนะฮะชิงโทรศัพท์

อารวาสหนักย่างตลาดบางกะปินะครับ
ใช้มีดพับจ่อคอหอยคนไล่คนโดดต่อย
บริเวณคอเนี่ย เด็กมหนึ่งเหรอ

นี่ไงความคืบหน้านะครับเมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงของวันที่เก้า
มีรายงานนะครับบอกว่าที่สอนอหัวหมากเนี่ยนะฮะ
ก็ทางท่านภูมิกับเนี่ยพร้อมกำลังนะฮะสามารถจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาร่วมก่อเหตุได้หกคน
ที่ผ่านมาพร้อมของกลางมีมีดพับยาวห้านิ้วหนึ่งเล่ม

นะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
นะครับแล้วก็จับกลุ่มทั้งหมดได้ที่บ้านพักนะ

บอกว่าตะเวนจี้ชิงทรัพย์เด็กนักเรียนในพื้นที่บางกะปิ
เนื่องจากสามารถข่มขู่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ต่อสู้
เกิดเหตุนะครับได้ลงมือก่อเหตุสามรายด้วยกันนะครับ
โดยหลังจากชิงโทรศัพท์แล้วนำเงินไปเที่ยวตัวเองกัน
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้มีการติดตามยึดโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
แล้วก็เบื้องต้นแจ้งข้อหาว่าร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีด
เป็นเหตุผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกายและจิตใจ
หลังจากนั้นนะครับก็เรียกว่า

นะฮะคือมันมีเจ้าทุกข์นะ

วันที่โดนนี่ทำไปแล้วสามลายแต่ไม่มีใครมาแจ้งเหรอ?

ทางภูมิกับสนหัวหมากเนี่ยเขาบอกนะครับผู้ต้องหาทั้งหกรายเนี่ย
ตอนนี้เขานำไปฝากขังที่สารอาญาแล้ว

ก็ได้มีการประสานไปทางสนราชพร้าวนะครับพื้นที่รอยต่อ

ให้เข้าไปตรวจตาในพื้นที่ต่างด้วย

ขณะที่เด็กชายคมอันนี้นามสมมุตินะฮะอายุ๑๓

บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันของเป็นเย็นของวันที่เจ็ด
หลังเลิกเรียนเนี่ยครับก็ไปกับเพื่อนอีกสองคน
เดินทางกลับบ้านมาถึงใต้บริเวณสะพานข้ามคลองแสนแสบนะฮะ

ถามเวลาว่ากี่โมงแล้วน้อง
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือตัวเขาเองก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
อ่าซึ่งก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ถือโทรศัพท์

เสร็จปุ๊บเนี่ยนะปรากฏชายสองคนเนี่ยก็เดินกลับมาถามอีกครั้งหนึ่ง
ถามแล้วนะเดินไปแล้วเดินกลับมาใหม่ถามอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็เอามีดขึ้นมาจี้อยู่ที่ลำคอ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่า

ฉันเคยเจอด้วยอย่างนี้ นี่ จริง ร้านพี่ตัวไงเธอ เธอไปเดินที่ไหน อันนั้นที่บ้าน
เมื่อก่อนคลองหลอดไงวังสรารมไง ตอนดึก
นั่นแหละ โทรศัพท์วีซีรีส์ไงเมื่อก่อนใช่ไหม
นี่ไงจี้คอหอยนี่คัตเตอร์ไง

นั่นไงน่ากลัวจะตายนะครับแล้วเขาก็
ทำอะไรโจหรือเปล่าคะโจเลย ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่โจรคือไปหาผู้ชาย
ไงเธอแล้วเอาโทรศัพท์มาจริงฉันเคยโดนมากับตัวจริง
แต่อันนี้คือ นี่เขาไม่ได้ล่อโจรอะไรเลย

อันนี้ก็จับได้แล้วนะฮะก็คือ
พอรหัสเสร็จปุ๊บก็โดดต่อยเสร็จบอกกูขอนะแล้วก็เอาไปเลย

เอาต่อ เอาตอบตอบสิ เออสรุปไอ้ที่ตุบปาก
จำไฮโซต่ำได้ไหม จำได้

ตอนนั้นหมอแอร์เพราะตอนนั้น จิตแพทย์ของกรมตำ

ลองอันลองอันหล่อมากหล่อแล้วก็หมอแอร์

ก็ไฮโซต่ำเขาหาว่าไปแบบว่าคบกัน กิ๊กกัน
อะไรอย่างนี้ในที่สุดก็เลยต้องมีการฟ้อง ว่าหมิ่น ประมาทแต่คุณตำรวจเขาบอกเขาเลิก

วันนี้นะฮะเมื่อวานนี้สองคดีเจอคุกไปแล้ว
ปีไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยคุณ
สองคดีเจอคุกเจ็ดปีรออาญาไฮโซตัมหมินหมอแอร์
สารพิพากษาไฮโซตัมวันเดียวพร้อมกันเลยนะฮะสองคดี

แต่ก็ต้องรอลงอาญาซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานี้สิบโมงครึ่ง

ก็นางสาววิชุดารีนุตพงศ์หรือไฮโซตัมเป็นจำเลย
ฐานหมินประมาทกรณีในระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบแปด มีนา
มเนี่ย มีการต่อสู้กัน
ทางวาจาโพสต์โพสต์ด่า
แล้วก็ในกรณีฐานหมินประมาทซึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย
โจทย์เป็นคนไม่ดีโจทย์เป็นคนขี้โกงคือหมอ
เขาไปหากล่าวหาหมอแอลว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้โกหก
มีความประพฤติทางเพศที่ไม่เหมาะสม

ตอนเขาแถลงข่าว เลยนะ แล้วก็
อื่นล้วนเป็นเท็จในเฟซบุ๊คของจำเลย
ทำให้เขาได้รับความเสียหาย

คดีนี้ศาลบอกว่าอะ

จำคุกหนึ่งปีปรับห้าหมื่นบาท

เหลือจำคุกหกเดือนปรับห้าพันบาท
แต่รอลงอาญาสองปี
ต่อมาโจทย์และจำเลยอุทธรณพิพากษา

เป็นความผิดฐานหมินประมาท

เรียกว่าต่างกรรมต่างวาระนึกออกไหมฮะหลายกรรมหลายวาระ
ต่างกันแล้วก็ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป

แล้วก็ปรับกระทงละหนึ่งแสนบาท

รวมแล้วแปดกระทง

แล้วก็รวมเงินค่าปรับแปดแสนบาท
คงจำคุกเหลือสี่ปีปรับเหลือสี่แสนบาท

สารภาพก็คือโอเคแหละไก่เกลี่ยกันได้หรือไงก็แล้วแต่
โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี

เมื่อกี้นี่คือ สามถึงสิบแปด มีนาคมอืม

ไฮโซตัม นะเป็นจำเลยฐานหมินประมาท
แล้วก็ทำผิดพรบคอมพิวเตอร์
โดยได้โพสต์เฟซบุ๊คให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจว่า
หมอแอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงไม่ดี
ไม่รู้จักยางอายใจง่าย
แอบไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับชายอื่น

จำคุกกระทงละสองปี

ปรับปรับกระทงละหนึ่งแสนบาท

อันนี้เป็นหกแสนปรับก็แน่นอนลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือสามแสนโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
รอหมดนะรอลงอาญา ถูกนะฮะ
สารอุทธรณ์เลยว่าการกระทำทั้งหมดก็เฉพาะค่าปรับรวมแล้วก็น่าจะเกือบล้าน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าทางคุณตำเนี่ยไปทำแบบนี้อีกกับใครอีก
ภายในสองปีนี้ ติดคุกเลย ภายในสองปีนี้

เรียบร้อยเลย ชาแนลก็ใส่สร้อยให้เลย
แล้วก็เห็นว่าสารอุทธรณ์เห็นว่าการจำเลยเนี่ยกระทำความผิดตามฟ้องในผิดฐานหมินประมาท
โดยการเป็นโฆษณาอันนี้คือเป็นตัวอย่างเคสดัสที่เรียกว่าคุณไปโพสต์ด่าใคร

พิพากษาแก้ให้จำคุกกรรมละหนึ่งปีจำนวนหกกรัมรวมจำคุกหกปีปรับหกแสนบาท
แล้วก็เหลือสามแสนบาทโทษรอลงอายอสองปี
เพราะฉะนั้นไฮโซตัมก็รวมแล้ว

ตอนนั้นไฮโซตัมมาเป็นแขกรับเชิญรายการเราเลยเนาะ

เขารวมกันมาแล้ววันนี้ไทยรัฐก็ลงมา

ช่วงหน้าช่วงหน้านะครับ
เจ้าอาวาสที่วัดนะฮะ

ผมไปมาผมถ่ายไปแล้วผมคุยไปแล้ว
คือทำไมรู้ป่ะเจ้าอาวาสเนี่ยนะ

อีกหนึ่งรูปปัจจุบันนี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่

หลังจากนั้นมีหลวงปู่รูปหนึ่งไปที่วัด

ช่วงหน้ากลับมาโลกนี้ อืม จริงเหรอ ปูอะไรยาวตั้งห้านิ้ว ไหนเล่ามาสิ อะ โอเค ใช่ฮะ คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือตอนนี้มีข่าวออกมานะครับว่าหลวงปู่น้อยเนี่ยนะฮะที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย พี่ พี่เพิ่งไปเจอเข้ามาเลยเหรอ เรื่องราวเป็นยังไงอะ
อยู่ที่วัดป่าบุรพาเนี่ยได้มีการไปช่วยเหลือวัดแห่งหนึ่ง ไปช่วยเหลือวัดแห่งหนึ่งนะฮะที่อยู่ที่นครราชสีมาชื่อว่าวัด
วังหินคือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้วัดวังหินเนี่ยนะฮะเขามีเป็นร้อยปีแล้วอยู่ที่อยู่ที่ นครราชสีมาอยู่ที่ ไม่อยู่นครราชสีมานะครับทีนี้ปรากฏ อยู่ที่โคราชนะ ครับบุรีรัมย์อ๋อโคราชเนี่ยแหละ เออ
ทีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี้ยก็มีเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ
มรณภาพไปคนแรกคนที่สองคนที่สามคนนี้
ตายไปเนี่ยนะ ตายไปนะสามคน หัวปีท้ายปี ตายปีนี้อะเดี๋ยวสิ้นปีตายอีกแล้ว
พอตายไปตั้งใหม่ตายอีกแล้วตั้งใหม่ตายอีกแล้ว ตายอย่างเงี้ยปรากฏพอตั้งคนที่สี่
ตั้งรูปที่สี่ขึ้นมา สติเสีย ตอน แรกตอนแรกดีๆอยู่พอขึ้นมารักษาการแทนเจ้าอาวาส เออ เป็น บ้า
เริ่มเป็นบ้าเริ่มพูดไม่รู้เรื่องเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มรั่ว ก็เลยทางญาติก็เลยให้ศึก
พอศึกเสร็จปุ๊บท่านก็ออกไปเป็นเป็นคาราวาสปกติหาย
หลังจากนั้นมีอีกคนนึงมาแทนมาต่อคนที่ห้ามาต่อ เอ่อ พระพระนะ
รูปที่ห้าเนี่ยมาต่อเป็นเจ้าอาวาสอีก ตายอีก ตายอีก ปัจจุบันเนี้ยล่าสุดเลย มะเร็ง
รูปล่าสุดเนี่ยมาเป็นเจ้าอาวาสเป็นรักษาการ เป็นมะเร็งตับ
ปรากฏว่าหลวงปู่น้อยซึ่งอย่างที่บอกหลวงปู่น้อยอีกรูปหนึ่งเนี่ยอยู่อีกวัดหนึ่งที่บุรีรัมย์
ท่านเดินทางมากิจนิมนต์นะครับมาเอารถเนี่ยมาทำแถวแถวบริเวณที่วัดวังหินเนี่ย มาโคราช จากบุรีรัมย์มาโคราชอะนะ
มาเจอวัดแห่งนี้เข้าท่านก็บอกเลยว่าที่นี่นะมีสิ่งแปลกๆน่าจะมีการทำคุณสัย
ปรากฏว่า นี่นี่นี่ ท่านก็เลยทำพิธีให้เมื่อวานนี้ นี่นะฮะทำคุณสัย
ท่านก็เลยไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นสี่ผืนวัดเป็นสี่สี่สี่สี่มุมอย่างนี้นะ
เป็นสี่มุมอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะสี่มุมอย่างนี้นะอันนี้ทางวัดหันหน้าอย่างนี้นะที่ดินนะหน้าวัดอย่างนี้นะ ออกถนน
ท่านบอกว่าให้ไปขุดเลยสี่มุมเนี้ย สี่มุมเนี้ย จะมีคนเนี่ยฝังของไว้ ตามตาม
เขาก็ไปขุดกันทำพิธีเอาพระเจ็ดรูปไปสวด อ่า สุดเขตวัดล้อมไว้หมด
มุมนี้ไม่เจอมุมนี้ไม่เจอมุมนี้เจอมาเจอมุมนี้อยู่ใต้ปูน
ตรงสารที่เขาทำปิดไว้ไปกระเทาะแล้วก็ขุดลงไปไปเจอเป็นตะปูเนี่ยห้านิ้ว
และตะปูไม่ใช่เป็นตะปูเฉยนะทำเป็นรูปหุ่นขึ้นมา
คือมีผมมีกระดูกแล้วก็มีสายสิญจน์เนี่ย วนอยู่เนี่ยในนี้วนอยู่แล้วก็ฝังไว้นั้น ที่อยู่ในมือเนี่ยนะ
ก็เลยเชื่อกันว่าในอดีตคาดว่าน่าจะมีพระรูปหนึ่งเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าอาวาสเอง
แต่ปรากฏว่าตัวเองไม่ได้เป็นก็เลย ทำของเนี่ยเอาไว้ ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยต้องตาย ทำของ วาย
หลังจากนั้นก็เลยแล้วเขาก็ออกไปพระรูปนั้นก็ออกไปแต่ว่าของเนี่ยยังอยู่
ก็เลยทำให้เจ้าอาวาสเนี่ยตายไปเรื่อยตายไปเรื่อย
ขนาดในวัดในวัดผีไม่เห็นจะกลัวพี่พระ
คือถ้าทำในวัดได้นี่ฉันก็ค่อนข้างจะหมดหวังกับชีวิต
คือตอนแรกชาวบ้านไม่เชื่อนะแต่ปรากฏว่าพอไปเห็นอย่างนี้
ชาวบ้านบางท่านถึงกับพังงะเลยว่าเฮ้ยไม่เชื่อก็
ผู้ใหญ่เองชื่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แกะที่อยู่ที่นี่นะ

บอกว่าตอนแรกผมไม่เชื่อเลยเรื่องนี้อยู่ดีตอนนี้ผมต้องเชื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ทีนี้หลวงปู่ที่ไปเนี่ยทำไมท่านคือท่านผ่านไปแล้วท่านเห็นรู้สึกเลย
ไม่คือท่านผ่านไปเสร็จแล้วก็คือชาวบ้าน ไม่ไม่ ไม่ได้มีใครนิมนต์ใช่ไหม
ไม่มีฮะชาวบ้านที่เนี่ยก็คือท่านเอารถไปซ่อมแถว
ไม่ใช่เหรอเขามีกิจนิมนต์เอารถ เอารถไปซ่อมแถวนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยชาวบ้านที่วัดเนี่ย
แถววัดเนี่ยเขาก็บอกว่านิมนต์ให้ท่านเข้ามาอยู่ที่วัด

ปรากฏท่านก็บอกว่าไม่เอาหรอกที่นี่ของแรงมีคนทำคุณสัยไว้
เนี่ยพอล้างโครนออกแล้วเป็นตะปูยาวมาก
ของที่แค่นี้ใครจะไปเจอสรุปแม้แต่ในวัดยังไม่รอดเหรอ
มือนกับบางที่เขาบอกว่าเหมือนที่พระสวดอยู่ผี

ผมก็งงเหมือนกันนะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะ

นี่การทำของแบบนี้ถ้าคนทำแบบว่า

ไม่คืออันนี้เห็นเท่าที่ผมสัมภาษณ์ไปวันนี้นะ

ท่านแบบรู้สึกแบบดีขึ้นตอนนี้
ก็เลยเดินทางมาจากที่นครราชศรีมามานั่งคุยกับผมวันนี้
เล่นของแล้วญาติโยมจะเชื่อใครดี

นับภาษาอะไรกับคนอย่างเรา คือคือคือ

คือชาวบ้านก็ต้องสงสัยแล้วว่ามันต้องมีอะไรใช่ไหมล่ะ

ที่ออกมาเนี่ยเขาบอกมีพระมีเนรมีอะไรอย่างนี้

โอลี่ที่ป่วยคือเจ้าอาวาสเท่านั้น
แต่หมายถึงว่าพระเนรที่อยู่ในวัดไม่เป็นอะไร

แต่ใครขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสปุ๊บมีอันจะต้องมรณะ

คือจุดมุ่งหมายอยู่ที่ตำแหน่งนี้แหละ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เราไปที่ สุโขทัยกันสักหน่อยไหมฮะ
ชาวบ้านแห่ไหว้ตะเคียนสามพี่น้องมาตามน้ำ

มาโผล่คลองระบายน้ำยม
หลังจากงวดก่อนนี้ทำไมคุณหนุ่มรู้ไหม

คุณไม่ต้องตอบเหมือนเดิมว่าไม่ทราบก็ได้ก็กรุณาทราบบ้าง
งวดก่อนเนี่ยคุณคนเนี่ยได้เลขไปเสี่ยงโชค
เอาใจหน่อย ร่างทรงเอาใจหน่อยเขียนเลข ทำไมฮะ
เลยเจ้าค้าติดหน้าสาราเลยค่ะ
เดินทางไปที่สารากลางนะฮะหมู่บ้านปากแควร์หมู่สี่ตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
หลังจากทราบว่าชาวบ้านช่วยกันนำไม้ตะเคียนจำนวนสามท่อน
ขึ้นจากคลองระบายน้ำที่ตัดผ่านกลางหมู่บ้าน
นำมาตั้งวางให้ชาวบ้านกราบไห้บูชาขอโชคขอลาบกันเนี่ย
เพราะเชื่อว่าเป็นตะเคียนโบราณมีดวงวิญญาณของหญิงสาวสามพี่น้อง
คือแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีแม่ตะเคียนเงินอายุห้าร้อยปี

สี่นะฮะ ซึ่งต้องการจะขึ้นจากน้ำ

ถูกโชคถูกลาบได้เลขเด็ดมาเป็นจำนวนมาก

ทิพย์ผ้าแพร่หลากสีพวงมาลัย
ดอกไม้สดชุดทงชุดไทย

มาถวายแด่แม่ตะเคียนสามพี่น้องนี้

ร่างทรงบอกมานะถ้าจับไปจับร่าง

เขียนว่าเขียนว่าอะไรคุณบอกมาสิ

อีกอันหนึ่งอะไรอีกอันตัวข้างตัวข้าง
เจ็ดเหรอเธอ สองสี่สองสี่แปด

อันนี้เขียนแบบไม่ยกปากกาเลยนะ

เมื่อวานคุณม้าคุณม้าออนภาบอกว่า
เอ๊ะทำไมแม่ตะเคียนถึงเขียนเลขอาราบิก
ทำไมไม่เขียนเลขไทย เขียนเลขไทย

เหมือนเมื่อวานเมื่อวานรอยพญานาค
ถึงไม่เขียนเป็นภาษาไทยเป็นเลขไทยไปเขียนเป็นเลขอาราบิกทำไม
นางก็คิดได้เนอะ เจอ

อย่าเดี๋ยวเขาไปทะเลาะกันไม่เอา

นางก็ต้องด่าตลอด

ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอยากได้กล่องแดงข้างหน้าพวกเรา
เพราะว่าอยากจะไปให้แม่ได้เลยค่ะ
ฟังนะคะ วันเสาร์เนี่ยเสาร์ที่จะถึงเนี่ยนะคะคือวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม

เราก็ขอโวยพรให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีทุกคนเลย

นี่นะฮะคือเรียกว่าเป็นความรู้สึกดีนะครับ
ที่เราควรจะต้องมีกับคุณแม่นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะผมมีเรื่องราวดีนะครับ

เป็นเรื่องราวสุดทราบซึ้งนะฮะจากคลิปไวรัลตัวนี้กันนะครับ
น่ารักมากดูแล้วอบอุ่นจริงนะครับ
เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนเนี่ยล้อชื่อคุณแม่

ไปดู ดีนะที่เจ็บแค่นี้ มันเรียบร้อยหรือยัง?

พวกมันเมคอัพก็จัดเต็ม บอกให้ปลุก ก็ดันมาหก

นี่อย่างในไวรัลคลิปนี้นะฮะ

เมื่อก่อนเรายุคเราเด็กจะมีการเทศกาลล้อชื่อพ่อชื่อแม่กัน
ไวรัลคลิปอันนี้เขากำลังย้อนเวลากลับไปตรงนั้นพี่
เหมือนเพื่อนเอาไปล้อหนักมากเลย
ด้วยความรักของแม่เขาก็พยายามจะปกป้องแม่เขา
เคลียร์กับเพื่อนว่าเฮ้ยอย่ามาล้อแม่ฉันนะนะ

ก็ใช้วิธีวิธีหนึ่งคือการคิดบวก
คิดบอกว่าพวกเพื่อนพลาดมารอชื่อแม่ฉันเหรอ
อะรู้ไว้ซะเธอเธอพลาดอะไรดีๆเด็ดซะแล้ว
โดยเฉพาะไข่เจียวสูตรสังเวียน
ไวรัลนี้นะครับยังเล่าเรื่องความรักความผูกพัน
ระหว่างแม่ลูกที่แบบว่าโอ้โหทราบซึ้ง
แล้วก็ เรียกได้ว่า ภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
จะชื่อชื่อเชยแต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นนะที่เอามาล้อกันนะฮะ
อยากให้ท่านผู้ชมไปดูเต็มนะคะทั้งหมดเลยเนี่ย

แล้วก็อยากจะอวดแม่ของคุณให้โลกรู้เลยแหละ
ว่าเราภูมิใจในตัวแม่ของเรา
ถูกต้องนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับ
ไม่ใช่วันนี้สิ สิบสองนะฮะเป็นวันแม่นะครับ สิบสอง
ปีนี้เนี่ยนะฮะพวกเราลูกก็อย่าลืมไปกราบไหว้ท่านด้วยนะครับ

ถ้าใครกำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษแล้วก็นี่นะครับ
ผมแนะนำเลยนะฮะแบรนด์รังนกแท้ดีไซน์พิเศษนะฮะ
นี่นะฮะดีไซน์ลายเส้นน่ารักนะครับ
จากฝีมือของครูโตหรือว่าหม่อมหลวงจีราธรจีรประวัตินะครับ
นำไปมอบให้กับคุณแม่นะครับ
รับรองได้ว่าถูกใจคุณแม่แน่นะครับคุณผู้ชมครับ
มอบแบรนด์รังนกแท้นะฮะเพื่อดูแลสุขภาพคุณแม่
เหมือนสาวสวย สองพัน ปีหมีเสียกับเฮีย
เฮียติง เฮียติงหกสิบแล้วแบบว่าเหมือนคน เนอะเหมือนสาม นี่นี่นี่ เรียงเวย ตัวจริงเขาก็ยังแบบ

ตัวตึงจริงพิเศษมากนะคะเพราะว่าคุ้ม
เพราะคุณจ่ายหนึ่งแล้วคุณได้นี่ได้สามเลย
คือคุณได้แบรนด์ได้แบรนด์นะคะนี่

และยังได้ร่วมทำบุญกับกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์อีกด้วยนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้จัดต้องรีบแล้วนะ

นะฮะแล้ววันนี้นะฮะแล้ว

ก็ใส่ชื่อแม่ของเราภูมิใจ
แม่ฉันชื่อทิชา แล้วก็

ไปซื้อนะไปซื้อให้คุณแม่นะครับ
เชื่อเชื่อพี่จะเป็นสิ่งที่ดีให้

ที่วันนี้มาเอาเรื่องราวดีมาในรายการของเรา

เป็นอาจารย์พี่เหรอ เป็นอาจารย์วาดรูปพี่เหรอ ใช่
สอนวาดรูปเราครูโตครูโต

สอนนิเทศจุฬาสอนศิลปกรรมสอนอะไรอย่างนี้

เขาไม่ต้องมีจำกัดหกสิบไปเรียนก็มี

เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปของข่าวใส่ไข่ฮะ
มาซื้อกันต่อ คุณหนุ่มอะไรกัน

ฟังแล้วบาดใจฉันจะอ่านอักษรย่อให้เธอฟังเธอ
เชิญครับอยากฟังมากเลย เหรอเธอจะมาโกหกนะเธออยาก
อยากฟัง เรื่องนี้เรื่อง เธออยากฟังอะไร

สั่งปลดน้องคุณหนูห้ามร้องเพลงละครดัง

ความเผ็ดความแซ่บก็อยู่กับ
คู่กับวงการบันเทิงไทยเช่นกัน
ล่าสุดมีข่าวหลุดกระช่อนจากกองละครเรื่องหนึ่ง

ก็จะไปรู้ไหมถ้าถ้าถ้าจะถามฉันทำไมเรื่องทำไมเรื่องอะไร

มันหนุกมันหนุกตอนเดานี่แหละ
เมื่อมีการเปลี่ยนตัวคนร้องเพลงประกอบละครกระทันหัน
เพราะมีรายการคุณขอมาว่าไม่ปลื้มคนร้องคนเดิมนะ
เรื่องมาจากน้องคุณหนูที่ร้องเพลงประกอบละครเนี่ย

ดันไปสะเทือนใจนางร้ายเธอ
เพราะนางร้ายแซ่บคนนี้เคยมีเรื่องราวแบบว่า

แล้วเนื้อเพลงก็ดันไปสะกิดเรื่องราวในอดีตที่ขึ้นมาคุณ

ไม่ใช่อะต่อ เหรอ ก็ละครเธอไม่ใช่เหรอ
ละครตัวเอง ก็ละครเมียเธอทำไม่ใช่เหรอ เลศเขียน
เขียนให้ฉันเดาสุดเลยก็ละครเมียตัวเองทำฉันก็เอ๊ะคุณคุณก็ละครเมีย เธอ ไม่ใช่เหรอใคร ร้องเพลงประกอบผู้ชาย
เรื่องเงาอาถรรพ์ ของเมียเขาทำช่วยไป
ดูหน่อยเออละครเมียเขา

ฟังให้จบเรื่องราวมันเกิดขึ้นก็เลยต้อง
ใช้กำลังภายในเดินเข้าไปขอผู้ใหญ่ให้เปลี่ยนไม่ให้คุณน้องหนูคนนี้
ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้สุดท้าย
น้องหนูโดนถอดฟ้าผ่าเลยคุณทั้งที่เพลง

แล้วผู้จัดจะต้องหาคนไปร้องเป็นประกอบละคร

เสียใจหนักมากเพราะตั้งใจกับงานนี้สูงมาก ไม่โอนไปแล้วเหรอ?

เมื่อทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ก็ทำได้แค่โพสต์ไอจี ไม่ใช่ นักร้องคุณหนู
โพสต์ไอจีอยู่ไปดูในไอจีของนางเขาบอกนางโพสต์ไอจีตัดเพาะโชคชะ
ตาม เพราะ น้องคุณ หนูทำอะไร ใครวะแองจี้ ใครล่ะ ใครเป็นคนโพสต์ล่ะ น้องคุณหนูนักร้อง เป็นนักร้อง น้องคุณหนูใครวะ นักร้องคุณหนู ใครวะ ไม่รู้ นี่เป็น แองจี้แอปอีกแล้ว แองจี้แอปอีกแล้ว เงาอาถรรพ์
เรื่องนี้นะ พี่หนุ่มกับพี่มดแพ้ คนที่รู้ดีที่สุดคือพี่เหมียว พี่เหมียวเขียนมาแล้วพี่เหมียวเขียนมาแล้ว วันเอ่อวันพรุ่งนี้นะคะข่าว

เนื่องจากเราจะรับสัญญาณถ่ายทอดสดพระราชพิธี

แล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ไปชมคุณจอมขวัญ

กลับมาเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนะฮะ ไปก่อนวันจันทร์วันจันทร์ สวัสดีค่ะ ไม่ได้รู้